คุณผู้ชมคะข่าวนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้
เอาจะศัยศาสตร์หรือจะวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้
ชาวบ้านเขาเห็นดวงไฟเป็นดวงไฟประหลาด

ตอนแรกมันก็ลอยมาสูงเหนือยอดไม้
พอคนมาดูเยอะแทนที่มันจะลอยหนี
มันลอยนิ่งอยู่แบบนี้เลยคุณผู้ชม

คือมันมีทั้งจังหวะตอนที่ลอยนิ่ง
มันมีจังหวะตอนที่ลอยสูง
ครับ โอ้โหแต่ไฟแว๊บเลยนะ เนี่ย
ใช่ อันนี้คือเขาใช้กล้องที่แบบคุณภาพดีๆ

ดูอยู่หน้าจอคุณคิดว่าเป็นอะไรคะ
เป็นแสงดวงไฟเป็นโดรนหรือเป็นอะไร

ชาวบ้านที่โนนคูณตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี

หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินสักประมาณชั่วโมงกว่า

ดวงไฟอันนี้พอโผล่ขึ้นมา
โผล่ขึ้นแล้วก็ลอยอยู่สูงเหนือยอดไม้

ปรากฏว่าดวงไฟไม่ได้ลอยหนี
นิ่งอยู่แถวบ้านของคุณลุงสนองศรีทองเจิม

แล้ว พอดึกขึ้นเนี่ย
ดวงไฟนี้ก็ลอยสูงขึ้นสูงขึ้น

ทีนี้พอดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องวิดีโอคุณภาพสูงเนี่ยนะคะ

มันจะเป็นเหมือนกับดวงไฟเคลื่อนไหว
แบบสายไปสายมาแล้วกระพริบกระพริบแว๊บมีหลายสี
บางคนก็เชื่อว่านี่คือดวงไฟของเจ้าของเจ้าที่เจ้าทาง
มาแสดงอภินิหารให้กับชาวบ้านเห็น
แต่ชาวบ้านเขาคิดว่าเป็นอะไร

เจอบ่อยแล้วก็ไม่ใช่เจอจากผมคนอื่นเขาก็เจอ
บางทีอาทิตย์หนึ่งอาจจะเป็นครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้

ใครมันมาจะช็อตปลาหรือมันยังไงอะไรอย่างนี้

มาแล้วก็มาวูบวูบวูบมาแล้วก็ มาลงข้างบ่อมั่ง
แบบเราเราไม่คิดว่าเราก็คิดว่าคน
ใช่ใช่ไอ้ไฟตรงนี้ไหมใช่ครับ

บนซื้อต้นไม้นี่เลยล่ะ
มันเป็นสีแบบตะเวนที่ตกนี่ล่ะ

นั่นล่ะสีตะเวนที่ตกลงเลยอะ

เบิ่งเบิ่งมันผัดที่เป็นสีคล้ำๆออกเด้
บ่ย่านดอกว่าบ่ย่านดอกก็เลยว่า
ปวดเหี่ยวก็เลยนั่งเหี่ยวเบิ้งมันเพื่อนไปอีกแหละ ป้า

ก็บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นนี่นะ อ๋อ

บ่อยเห็นบ่อย
มเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าก็เห็นบ่อยนะคะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อแหละว่าสรุปแล้วมันคืออะไร

ในอำเภอกบินบุรีเนี่ยนะคะก็บอกว่าเรื่องนี้
มันสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์
แต่คือการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์แล้ว
ชาวบ้านจะได้รู้จะได้ไม่ตื่นกลัว
ก็เลยฝากผู้ใหญ่บ้านให้ไปเฝ้าระวังติดตาม

ทางนายอำเภอเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ส่งเจ้าหน้าที่อศมาดูแล
ทีนี้นายอำเภอบอกด้วยนะคะว่าอันนี้มาตอนเช้าไง

หลังจากดวงอาทิตย์ตกประมาณชั่วโมงกว่าใช่ไหม
นายอำเภอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะหาเวลามาช่วงเย็น

จะมาพิสูจน์ให้ชาวบ้านสบายใจ
ว่าสิ่งที่เห็นล่ะสรุปคืออะไรกันแน่
เดี๋ยวเราตรวจสอบกันนะคะ